เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองเก็บเงินไม่ค่อยอยู่

คือเขาบอกว่ามันเป็นพิธีกรรมความเชื่อโบราณ
ที่ทำยังไงให้เก็บเงินอยู่ค่ะ

อันนี้ต้องบอกความเชื่อส่วนบุคคล

เขาให้หาโอ่งหรือตุ่มใส่น้ำ

ตามวิธีการของคนโบราณ

ไงหมอไก่เคยบอกเสมอ

คือตามห่วงจุ้ยตามอะไรอย่างนี้เขาก็เชื่อว่า
การมีน้ำอยู่หน้าบ้าน

อย่างนี้แปลว่าเงินเราจะเก็บอยู่แล้วเก็บไว้เต็มเป็นเคล็ดลับที่น่าสนใจแล้วก็ทำได้ง่ายมากเนาะแค่โอ่งหรือตุ่ม
หรืออะไรใหญ่ใส่น้ำลงไป วางไว้ปากทางเข้าบ้านหน้าประตูบ้าน
ฝั่งซ้ายมือคือให้เราหันหน้าเข้าตัวบ้านนะ
และทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยคือธาตุน้ำ
ส่วนธาตุไฟเนี่ยจะอยู่ขวามือเอาไปวางไว้ใส่น้ำให้เต็มเลยนะคะ
ถ้าทำแบบนี้เขาบอกมันจะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับการเก็บทรัพย์
วิธีของคนโบราณตามหลักห่วงจุ้ยนั่นเองเนาะ
ชาวเน็ตเนี่ยที่เขาทำวิธีนี้อยู่หรือเข้ามาเห็นในคลิปนี้
ก็เข้ามาคอมเมนต์กันบอกว่าดีครับผมทำอยู่
บางคนบอกโอ้ทำมานานแล้วนะอันดีขึ้นจริงนะ
ส่วนบางคนบอกว่าผมก็เคยเก็บเงินไม่อยู่นะ
แต่พอทำแบบนี้เก็บเงินอยู่เลย
ก็คือยังไงเลิกเที่ยวแล้วให้เมียเก็บไง
มันก็เลยเก็บอยู่นี่

เพื่อนเราติดเที่ยวมากเลย
พอเขาเลิกเที่ยวเอาเงินให้เมียเก็บนะโอ้อยู่เลย

ฉันก็มีบ่อน้ำอยู่ทางซ้ายทางเข้าบ้าน

ลูกออสลอยเต็มเลยตอนนี้
ช่วงฝนตกนี่รับอับเต็มเลย

น้ำคุณมันต้องรู้จักปรับเปลี่ยนบ้าง
นี่เปลี่ยนอยู่
เปลี่ยนลูกออสเป็นกบคังคกบ้างอะไรบ้างหลายสายพันธุ์อยู่
อย่างที่บอกมีน้ำก็ต้องดูแลมันให้ดี

ถูกต้องครับ เป็นเคล็ดลับนะลองทำกันดูแล้วกัน